การที่มีเจ้าของสุนัขนะครับไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่าถูกเพื่อนบ้านนั้นเอาไฟช็อตสุนัขจนตาย
ก็มีการไปล้อมรั้วเป็นรั้วไฟนะฮะ
ทางด้านของนางสาวนัทชาพันธ์ฝักนะครับอ่าอยู่ที่หมู่สิบสาม
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้กับตำรวจนะครับที่สภคูคศหลังจากที่นายบุญหลง
อายุสักประมาณเจ็ดสิบปีเนี่ยนะฮะเขาได้ไปทำการปลูกเพลิงพัก
ที่ดินของบุคคลอื่นซึ่งนายบุญหลงเนี่ยเป็นคนไร้บ้านนะครับ
แล้วก็ไปเดินสายไฟรอบที่พักเปิดไฟเปิดกระแสไฟเอาไว้ด้วย
จนทำให้น้องหมาของเขาอายุสักเจ็ดแปดเดือนถูกไฟช็อตจนตาย
นะครับนางสาวนัทชาบอกว่าได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับสุนัขเพื่อนบ้านคนอื่น
เลี้ยงไว้ในพื้นที่ตาจะถูกช็อตตายอีก
ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่ติดใจเอาความนะแต่ว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องไปสืบส
เนื่องจากว่ามันมีพรบคุ้มครองสัตว์อยู่แล้วผู้ก่อเหตุต้องได้รับโทษทางกฎหมายนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นคนจรจัดเป็นคนไร้บ้านไปปลูกเพลิงพักไว้ในที่ของคนอื่น
หลังก่อเหตุก็หายตัวไปนะครับในชั้นของการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุได้เดินสายไฟไว้รอบเพิงพักจริง
แล้วก็มีสุนัขของชาวบ้านถูกไฟช็อตตายนะฮะมีสุนัขแม่ลูกอ่อนโดนไม้ตีจนตายด้วย
ซึ่งก็มีการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับก็ถ้าเกิดว่าตามตัวได้มีอัตราโทษสูงนะครับ
จำคุกไม่เกินสองปีหรือว่าปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ